มาดูต่อกันที่ป๊อกกับมากกี้กันหน่อยค่ะบ้านนี้ก็มีเรื่องมีราวเหมือนกันนะคะคือด้วยความว่าน้องสาวของมากกี้เนี่ยก็เป็นสาวสวยเหมือนกันน้อง มารีน่านั่นเอง่ นะคะแล้วก็ดูจะมีความสนิทสนมกับพี่เขยคนนี้ซะเหลือเกินนะคะ ใช
ชาวเน็ตก็ตั้งประเด็นตั้งข้อสงสัยถึงความสัมพันธ์ค่ะว่าเอ๊ะป๊อก ป๊อกภัสรกรสามีของมากกี้กับสาวมารีน่าน้องสาวของมากกี้เนี่ยยังไงอะไรในกอไผ่กันหรือเปล่านะคะ
คือมันมีเพจเพจหนึ่งค่ะไปเปิดประเด็นน้องเมียแอบชอบพี่เขยเออแล้วก็ถูกจับโยงไปที่บ้านนี้อีกค่ะซึ่งทางป๊อกและมากกี้ทั้งคู่บอกว่าไม่รู้สึกอะไรกับข่าวนี้เลยเพราะว่ารู้ดีค่ะว่าความจริงคืออะไรและไม่ได้กระทบกับความสัมพันธ์ของครอบครัวอย่างแน่นอนค่ะ
ตั้งแต่ที่เราแต่งงานกันบ้านเราก็แน่นอนมันต้องสนิทสนมกันมากขึ้นเป็นเป็นธรรมดาผมผมแอบรู้สึกเป็นแบบนั้นนะครับ
มันก็อยู่ที่เราอะว่าเราจะแบบว่าเก็บมาให้มันรู้สึกหรือแบบไม่รู้สึกแต่สำหรับกี้อะกี้ไม่รู้สึกแล้วก็แซวเขาบอกว่าเนี่ยเอาน้องฉันไปร้องเพลงด้วยเนี่ยนี่เพลงที่สองแล้วคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็มีแบบแซวๆกันแต่ว่าก็เราเพราะว่าเราไม่ได้คิดอะไรอะค่ะกี้ก็เข้าใจนะว่าใช่ถ้าสมมติว่าแบบลูกเราโต
ส่วนตัวเนี่ยให้คิวงานแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไม่ได้จะไปเสียบไปเบียดใครนะคะ
ปีนี้ก็ได้ถ่ายปกติค่ะแต่ว่าเหตุผลที่ได้ถ่ายกี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ของ
ของกี้คือส่วนมากก็คือจะมีพี่ที่ช่องที่เขาส่งไลน์มาว่าขอคิวถ่ายปฏิทินถ่ายกับใคร ได้คิวไหนก็แค่นั้นเอง
มีมันมีทุกปีอะค่ะมันมีทุกปีใช่ปีนี้คนนี้ได้ถ่ายปีหน้าคนนู้นไม่ถ่ายมันก็สับกันไป นะคะ
คือเรื่องพี่เขยน้องเมียบ้านนี่เอาจริงไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะคะเพราะว่าป๊อกเองกับมาริน่าเนี่ยสนิทกันมาก
แล้วก็เห็นว่ากำลังจะทำเพลงด้วยกันอีกป๊อกก็แบบแอบกังวลใจนิดนึงนะว่าเอ๊ะคนอื่นจะมองอะไรยังไงอีกหรือเปล่า
เอาเป็นว่าเชื่อเถอะค่ะว่าชาวเน็ตอีกหลายคนก็เหมือนกันก็เชื่อในความสัมพันธ์ของบ้านนี้ว่าเป็นแบบพี่น้องจริง
ใช่จริงมันมีกระแสข่าวว่ามีอีกคู่นึงนะแต่เราก็พูดไม่ได้นะว่าเป็นคู่ไหนนะคะ